อรุณสวัสดิ์นะคะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อน
ร้อนหนาวค่ะวันนี้มาพบกันในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ
ดิฉันเป็นเจ้าของสวนอินทพลัม
ผลไม้ที่มาจากดินแดนตะวันออกกลางหรืออารับ

เพราะฟ้าฝนก็ดีภูมิประเทศก็ส่งเสริมกันด้วย
แต่จะบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าใครอยากจะออกไปเที่ยวสวน
พาคุณแม่ไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้

ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นช่วงมรสุมอยู่ดีนะคะ
เป็นช่วงที่ฝนตกชุกหลายพื้นที่

มีร่องฝนเนี่ยนะคะพาดผ่านตอนบน
จะไปสู่หย่อมฝนที่อยู่บริเวณทางตอนตะวันออกของประเทศไทยนะคะ
รวมไปถึงภาคใต้ก็ยังมีมรสุมนะคะ
เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดู
สังเกตจากสีส้มนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นลมที่มีกำลังแรงพอสมควรนะคะ
ทำให้ปัจจัยเหล่านี้เกิดเป็นฝนขึ้นมาตกกระจายไปทั่วประเทศไทยนะคะ
ทั้งบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้
แต่ละช่วงเวลาก็จะตกแตกต่างกันไปนะ
โดยมากแล้วก็จะมาช่วงหลังจากบ่ายเป็นต้นไปแล้วค่ะส่วนคลื่นในทะเลช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังฝั่งอันดามันนะคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะห่างฝั่งออกไปเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดคลื่นสูงมากหน่อยเนื่องจากว่าก็มีลมแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมให้ระมัดระวังฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะระวังน้ำท่วมฉับพลันในพื้น
เสี่ยงต่างๆเกษตรกรควรทำทางระบายน้ำระวังโรคเน่าในพืชตระกูลกะหล่ำโรค
เน่าในพริกและเชื้อราในมันสำปะหลังด้วยนะคะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้า
คนนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งพื้นที่ริมทะเล
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
แนะนำว่างดกิจกรรมทางทะเลไว้ก่อนนะคะ
เกษตรกรให้ระวังโรคแคงเกอร์ในมะนาวหนอนม้วนในใบถั่วเขียว
แล้วก็ควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำด้วย
สำหรับภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งนะคะ
เกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
เน้นตกหนักภาคใต้ฝั่งอันดามันเช่นเคยนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วย
เกษตรกรระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ
สัปดาห์นี้ยังคงเป็นสุดสัปดาห์ที่มีฝนตกชุ่มฉ่ำ
เพราะฉะนั้นจะไปที่ไหนก็พกร่มเอาไว้ด้วย
เพราะกันได้ทั้งแดดกันได้ทั้งฝนนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
แล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้

วันนี้ชิสาไปขายผลไม้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ